ดูเสียชัดหน่อยเสียชัดแกประกาศไว้
ถ้าเรียกลุงแกให้ห้าร้อยเรียกเสียให้
ห้าพันรสลินเรียกเสียนะคะ
คุณผู้ชมตอนนี้จะบอกว่างานเข้ารัวเมื่อวานนี้
มาที่พระประแดงสมุทรปราการนะคะ
รับรีวิวผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
คุณผู้ชมไปดูนะคะว่าสมจริงขนาดไหนค่ะ
ครับครับสวัสดีมาก
ครับ ก็ เหนื่อยป่ะเมื่อกี้เหนื่อยป่ะเต้นกันอะ

คืออะก็ก็ดีอะ

หล่อมาก

มีงานรับรีวิวสินค้าเป็นอาหารเสริมสำหรับคุณผู้ชาย

แสดงบทบาทสมจริงตีบทแตกมาก
ดูเอวแกดูเอวจังหวะองศาทุกมุม

อันนี้ตัวปลอมเวลาเมื่อสัมภาษณ์เมื่อกี้ตัวจริง
นี่นักข่าวของเราไปเจอกันไม่ได้เอาเอาเอาเด้งเข้าไปเด้งเข้าไป

เมื่อวานนี้นักข่าวของเราเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

มีคนติดต่องานมาเยอะมากเลย

โดยเฉพาะเรื่องของการรับโทรศัพท์เออจะบอกว่าแกมีโทรศัพท์
สองเบอร์แยกนะเบอร์หนึ่งเนี่ยไว้รับโทรรีวิวสินค้าอีกเบอร์หนึ่งไว้ขายหน่อกล้วย ต้องโทรแยกนะ

ใครที่จะให้แกรีวิวสินค้าให้นะคะ
คือเราก็ถามต่อมีผู้หญิงโทรไปป่ะ

บางคนก็บอกว่าเห็นใจเพราะว่าถูกหลอกเหมือนกัน
แล้วก็พูดทำนองว่าเออพูดทำนองเหมือนจีบเสียชัดอะ
อยากเจอคน จริงใจแบบ เสีย ชัดจัง เลยอะค่ะ เอารถไปแล้วเอามาคืนนี่ เขาเรียก ขโมยเหรอ
คุณผู้ชมแล้วก็มีคนโทรไปขอเงินแกตรงก็มีนะ

แกจะช่วยยังไงแต่แกก็โอนนะ
โอนไปให้คือเล็กน้อยแบบพอกินข้าวอะไรแบบนี้
คุณผู้ชมทีนี้ส่วนกรณีที่ไปเจอกับคุณอุ๊บวิริยะ
แกบอกว่าก็คุณอุ๊บให้คำปรึกษาบอกว่าอาจจะได้ร่วมงานกัน
เพราะเสียชัดเป็นคนชอบงานในวงการบันเทิง

อยากเป็นนักร้องอยากร้องเพลง
แต่ก็กังวลเหมือนกันเพราะจำเนื้อร้องไม่ค่อยได้

ทุกครั้งที่ออกสื่อแกจะชอบโชว์ร้องเพลงเห็นไหมฮะ
ชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะผู้จัดการส่วนตัวที่ชื่อว่าน้องเนธเนี่ยนะคะ

เป็นซีรีส์วายคือชายรักชายค่ะ
ติดต่อมาบอกว่าอยากให้เสียชัดไปเป็นแขกรับเชิญ
ตอนนี้รอดูอยู่ว่าจะมีคิวให้หรือเปล่า นะคะ
ส่วนคิวในวันนี้สิบโมง

ร้านลำโพงนำเข้าหนึ่งทุ่มตรง
ไลฟ์โปรโมทสินค้าย่านรามอินทา
เน็ตไอดอลสาวชื่อดังแต่ยังไม่บอกนะคะว่าใคร
แล้วที่เซอร์ไพรส์ฝุดเลย

ล่าสุดค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเสียชัด
อัดคลิปขอบคุณไทยรัฐทีวี

นำเสนอข่าวของแกเป็นช่องแรก
ก็เลยทำให้แกโด่งดังมีชื่อเสียง

ส่วนจะมีสาวมาดามใจใหม่หรือเปล่าไม่รู้
ฟังเสียงเสียชัดนะคะ ครับผมเสียชัดสายเปย์ขอสวัสดี
ต้องขอขอบคุณทีมงานของ เอ่อช่องทีวีไทยรัฐสามสิบสอง ที่ผมมีชื่อเสียงโด่งดังได้ทุกวันนี้ก็เพราะจุดเริ่มต้นก็ ไทยรัฐทีวีนะครับได้ติดตามผมมา
แล้วก็เป็นข่าวเป็นข่าวครั้งแรก
ที่ผมได้ ได้เกาะได้เกาะรถตรงนั้นนะครับ

เสียชัดดังแล้วนะครับก็ขอให้เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม
ทุกคนจับตาแล้วก็ให้กำลังใจ